คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะเรื่องทะเลาะวิวาดกันระหว่างวินมอเตอร์ไซค์
ก็เป็นการตะลุมบอลกันนะคะที่ย่านพัทยาใต้นะคะมีคนบาดเจ็บไปสามคนค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวพัทยาใต้นะคะ บางละมุงชลบุรีเมื่อกลางดึกของเมื่อวานนะประมาณก็มีคนใช้
เฟซบุ๊กเนี่ยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในกลุ่มพัทยาทอล์กเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยค่ะ
เราไปคุยกับผู้บาดเจ็บสามคนซึ่งเป็นวินม อเตอร์ไซค์ก็ คือกลุ่มเสื้อส้มเอาง่ายๆนะคะ Ayo, ayo.
คือเขาบอกว่าพวกเขาถูกตีด้วยไม้เบสบอลและท่อนเหล็กที่ศีรษะกับแขน แล้วก็เอาอาวุธสองชิ้นมาให้ทีมข่าวดูด้วยนะคะ
หนึ่งในคนเจ็บเนี่ยเขาเล่าบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเขารอรับลูกค้าอยู่หน้าร้านขายของชำซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากวิน
ซึ่งตรงนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ให้บริการของวินมอเตอร์ไซค์
เขาก็เลยบอกให้คนขี่โบ๊ทเนี่ยให้ไปรับส่งในซอยที่อยู่ห่างจากตรงนี้ไม่กี่เมตร
ให้ทำตามกฎ นะคะจะได้ไม่ทะเลาะกันก็ปรากฏว่ากลุ่มคู่กรณีเดินเข้ามาด้วยความไม่พอใจครับ
เขาก็เลยอยู่เขาอยู่คนเดียวตอนนั้นเขาเลยส่งสัญญาณเรียกเพื่อนมาช่วย
แล้วสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะตรงนั้นอยู่ใกล้วินก็เลยมีกลุ่มเสื้อสีส้มเยอะนะคะ
แต่คู่กรณีเนี่ยคือคนที่ขี่โบ๊ทนะคะก็ยืนยันว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนค่ะ
รับไม่ได้ไปรับในซอย เขาบอกอะไรมึงจะเอาเหรอก็จกไม้เบสบอลออกมานี่ไงจกออกมาแล้วมึงจะเอาเหรอเอาเหรอเขาหยิบมาแล้วก็จะตีจะตีแล้วพวกผมไปพอดีไง ไปถึงปุ๊บ แล้วเพื่อนก็ว่าไอ้คนนั้นน่ะมันต่อยมันเอาเหล็กไอ้งัดยางตีก่อน
ตีก่อนแล้วก็ลุมซัดกันเลยครับมาถึงก็มาหาเรื่องเลย ไม่ไม่ไม่ไม่มาเจาะจงเลยครับ ไม่ใช่มารับลูกค้า อ่าเนี่ย
ค่ะก็อันนี้เสียงจากวินมอเตอร์ไซค์นะคะผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทางรปภที่อยู่ในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลในลักษณะเดียวกันนะคะ เอาล่ะไปดู